ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเมื่อเช้านี้มีเหตุการณ์ระทึกระหว่างการปฏิบัติงานของชุดลาดตระเวนอุทยานผาแดงที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ปรากฏว่าชุดลาดตระเวนเนี่ยไปเหยียบวัตถุระเบิดขณะที่กำลังปฏิบัติงานลาดตระเวนอยู่ในป่าค่ะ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
ระหว่างทำงานอยู่อะค่ะคุณผู้ชมคะก็ปรากฏว่าไปเหยียบวัตถุระเบิดยังไม่รู้นะคะว่าเป็นชนิดไหนทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนายคือนายอัธพลภารวันนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอันนี้ตรงข้างใบหูด้านขวาและนายเสถียรพินิจไรวันบุคลากรภายนอกทั้งสองท่านเลยค่ะก็ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้า
ขวา ก็พาทั้งสองนายเดินเท้านะคะ ต้องเดินเท้าออกจากป่าไปค่ะ ไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลชัยปราการ นี่แหละค่ะ ล่าสุดหมอก็ให้รักษาตัวอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน แล้วก็ให้ฝ่ายความมั่นคงไปตรวจสอบ จุดที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะครับ โอ้โห
คุณพระพรคุณผู้ชมดูสิครับสะเก็ดมันเข้าหน้าเต็มไปหมดเลยนะฮะ เข้าหน้าเข้าคอนะครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะเนี่ยค่ะ นี่เห็น เห็นเล็กๆๆๆๆนั่น นะคะ นะคะแล้วก็ที่เราเห็นตอนแรกนั้นคือเป็นเหมือนกับเป็นก็เป็นเลือดนะคะของทางเจ้า หน้าที่นะคะแล้วก็ฝุ่นอะไรด้วยนะคะเนี่ยค่ะก็ตอนนี้อยู่ที่ห้องฉุกเฉินอยู่ค่ะ ครับ